คุณผู้ชมมาดูกันต่อเรื่องราวของความเชื่อแล้วก็พระค่ะ
พระครั้งนี้นะคะเกี่ยวกับพี่เดี่ยวชูพงศ์นะคะ
นักแสดงบู๊คู่ใจของพี่จาพนมนะคะ
วันหนึ่งอยู่ต่างจังหวัดออกมาวิ่งออกกำลังกายนะคะปรากฏว่านะคะไปเจอเหรียญหลวงพ่อคู
ตกอยู่ริมทางคือส่วนตัวเนี่ยก็คือเคารพนับถือท่านอยู่แล้วนะคะ
หยิบขึ้นมาบูชานะคะแล้วก็เอาพระไปใส่กรอบ

ขอให้ต่อจากนี้ชีวิตของผู้ชายชื่อเดี่ยวชูพงศ์เนี่ยพบเจอแต่ความปังค่ะ
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะมันเป็นอย่างนั้นจริงค่ะ
เพราะละครเรื่องล่าสุดที่พี่เดี่ยวเล่นนะคะก็โกยเรตติ้งอันดับหนึ่งไปเลย

ส่วนงานหนังก็มีเรื่องใหม่ต่อกันติดค่ะ
แถมยังได้โกอินเตอร์คู่แพ็คคู่ไปกับจาพนมแบบนี้เลยค่ะ
เอาเป็นว่าไปฟังเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากปากของพี่เดี่ยวชูพงศ์กันหน่อยค่ะ

ก็คือก่อนที่ผมจะไปทำงานกับพี่จาอย่างนี้

วิ่งออกกำลังกายเพื่อจะแบบฟิตซ้อมร่างกายอะไรอย่างเงี้ยผมก็วิ่ง

ผมก็วิ่งไปแล้ววิ่งแบบผมก็เจอเหรียญหลวงพ่อคูณ

สงสัยหลวงปู่อยากไปเที่ยวบาเกเลียมั้ง
ยกมือไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าอะไรอย่างนี้
บอกว่าลูกหลานมาทำงานนะ
อาจจะแบบไม่ได้มีห้องน้ำห้องท่าที่มันอ่า
ขอตรงนี้หน่อยนะอะไรอย่างนี้ นะคะก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อแต่ว่าพี่เดี่ยวเนี่ยเขาเคารพนับถืออยู่แล้ว หลวงพ่อคูณแล้วก็หลวงปู่สิงห์นะ ใช่